พาคุณผู้ชมดูความคืบหน้าเรื่องของดิจิทัลเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาทกันหน่อย
นะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ออกมา
แสดงความมั่นอกมั่นใจนะคะว่าจะสามารถโอนเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาทให้ใช้ได้นะคะ

แล้วก็ยืนยันว่าไม่มีปัญหาเรื่องของข้อกฎหมายด้วยนะคะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยถ้าไปดูมติคอรมอ
ก็มีการเห็นชอบแต่งตั้งคณะทำงานเพื่อขับเคลื่อน
ตามที่กระทรวงการคลังเสนอนะคะ
รวมสี่คณะด้วยกันค่ะ
ก็จะมีคณะกรรมการนโยบาย
ซึ่งจะมี นายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะคะ
ก็คือคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนโครงการ
คณะทำงานด้านตรวจสอบการกระทำที่อาจเข้าข่าย

และ สี่ คณะทำงานด้านบริหารฐานข้อมูลโครงการ
มีการตั้งคณะทำงานเพื่อขับเคลื่อนโครงการนี้ขึ้นมานะคะ
แล้วก็ทางคุณจุลพันธ์อมรวิวัตรรัฐมนตรีช่วยคลัง
ก็แถลงบอกว่าคณะกรรมการนโยบาย
ซึ่งมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานมีอำนาจครอบคลุมทุกขั้นตอน
ซึ่งนายกจะเรียกประชุมนัดแรกภายในสัปดาห์นี้นะคะ
แล้วก็คาดว่าเงินจะถึงมือประชาชน
ภายในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีหกเจ็ดปีหน้า
ทีนี้มันก็จะมีข้อกังวลของสังคมเนี่ย
เกี่ยวกับกรอบข้อกฎหมายหลายเรื่องนะคะ

เบื้องต้นก็พูดคุยกันกับธนาคารแห่งประเทศไทยแล้ว

มีกลไกที่จะมารองรับโดยไม่ขัดต่อกฎหมาย
ซึ่งคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนโครงการ

เพื่อให้พิจารณาตัดสินแนวทางที่เกิดประโยชน์ที่สุด
เพื่อความปลอดภัยแล้วก็เพื่อการตรวจสอบ
ซึ่งทำให้สามารถตรวจสอบได้ค่ะ
ได้มีการพูดคุยกับทางธนาคารแห่งประเทศไทยในเบื้องต้นและไม่ได้ติดประเด็นปัญหานี้
เรามีกลไกที่จะทำและรองรับโดยที่ไม่ขัดต่อตัวบทกฎหมายใดๆ
เพราะว่าเป็นกลไกซึ่งมีความปลอดภัยมีความสามารถตรวจสอบได้
เป็นกลไกที่เรายืนยันว่าณขณะนี้ไม่มีเทคโนโลยีไหนที่จะมีความโปร่งใสเท่านี้อีกแล้ว
จะเป็นกลไกที่ใช้อยู่เบื้องหลังแน่นอน
หนึ่งในเสียงสะท้อนของโครงการนี้ที่มีการพูดถึงกันขึ้นมา
คุณกายก็คือเรื่องพื้นที่ในการจับจ่ายเงิน
มันไม่มีร้านค้าที่จะไปใช้ได้อะไรอย่างนี้อันนี้คนก็สะท้อนกันเยอะนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้คุณจุลพันธ์บอกว่าก็เป็นไปได้สูง
ที่เดี๋ยวไปพิจารณาดูแล้วขยายกรอบพื้นที่ได้ไหม
ก็รอคณะกรรมการพิจารณาความเหมาะสมตรงนี้กันอยู่นะคะ
ส่วนเสียงวิจารณ์อีกเสียงอีกเรื่องหนึ่งที่เขาพูดกันเนี่ยก็คือ
โครงการนี้เนี่ยจะเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับผู้ประกอบการรายใหญ่หรือเปล่า
เรื่องนี้รัฐมนตรีช่วยคลังก็ชี้แจงนะคะ
บอกว่าโครงการนี้ครอบคลุมผู้ค้าทุกราย
ไม่มีการกันใครออกจากระบบ
ไม่ว่าจะอยู่ในระบบฐานภาษีหรือไม่
การจับจ่ายขึ้นอยู่กับความต้องการซื้อที่แท้จริงของประชาชน
ก็เดี๋ยวรอจับตาดูนะคะว่าออกมาแล้วเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไง
เพราะว่าก็มีคนแสดงข้อห่วงใยในหลายประเด็นเหมือนกัน นะคะ ใช่ นะครับ